ส่วนนี่ฮะเวลาคนไม่มีจะกินเนี่ย คุณผู้ชมฮะไม่มีนี่คือมันไม่มีจริงๆไม่มีถึงขนาดไหนถึงขนาดคนนี้ฮะ อ่า
ชิ้นเหล่านี้ ไป กินจริงหรือเปล่า โอ้แต่สะเทือนใจจริงๆ นะคือมัน ดูน่าจะบูดแล้วล่ะ แล้วก็เอามาล้างน้ำซึ่งไม่ใช่น้ำ ประปา เป็นน้ำฝนที่ตกลง มาแล้วขัง อยู่ข้าง กำแพงฮะ ต้องล้างแบบนี้เลยเจ้าของ คลิปเนี่ยเจอพอดีก็บอกให้พี่เขาเอาไปทิ้งเถอะลูกชิ้นเนี่ยแล้วก็ยื่นเฮ็ ดอีหยังฮะ ล้าง เฮ็ดหยังมัน เสียมัน บูดแล้วต้นนั้นเห็นบ่เอาทิ้งซะมันบูดแล้ว ครับโอ้ นะฮะ
ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมพี่เจ้าของคลิปที่ให้การช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ด้วย
บางคนบอกพูดไม่ออกเลยนึกถึงตัวเองเวลากินของอะไรแพงๆซื้ออะไรหรูๆเนี่ย
คนสงสัยว่าลูกชิ้นเยอะขนาดนี้ไม่น่าจะเอาไปกินเองอาจจะเอาไปขาย
อุ้ยไม่น่าขายได้นะแบบนี้
โอ้โห สะเทือนใจเลยฮะ โอ้ย ค่ะ
ไม่ว่าออกมุมไหนไม่ดีทั้งนั้นนะ
ไม่ว่าจะกินเองหรือว่าจะเอาไปขายต่อก็ตาม ครับ